เชื่อว่าหลายคนควรจะรอคอยช่วงนี้ของเรา
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเดี๋ยวจะพาไปท่องเที่ยว

ช่วงนี้เป็นร้านเช็คอินเก๋

เพราะว่าอาหารเนี่ยก็หน้าตาประหลาดค่ะ
แต่ว่าเต็มไปด้วยรสชาติที่พิถีพิถันทีเดียวนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณจิราพรเครือสงฆ์ค่ะ
ก้าวเข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์กับบรรยากาศทึม
ตกแต่งด้วยโทนสีเข้มแต่ให้ความสว่างด้วยแสงเทียน
ที่ทำให้รู้สึกได้ก้าวเข้าไปสู่โลกของแม่มดอย่างแท้จริงค่ะ

ก็คือเคยมีโอกาสไปท่องเที่ยวในเมืองเมืองนึงอะค่ะ
ที่มันจะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ

แล้วเราก็คิดว่าน่าจะเก็บกลับมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจของเราได้
ก็เลยเอาสองส่วนนี้ค่ะมาผสมกันนะคะ
เราก็เลยสร้างเป็นตรงนี้ขึ้นมาค่ะ

ขอสวมชุดแม่มดให้เข้ากับบรรยากาศร้านก่อนนะคะ

แอบน่ากลัวนะคะ แต่ทานได้ค่ะ
รสชาติ อืม
เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ
โอริโอบดโรยอยู่บนเค้กช็อกโกแลตเข้มข้น

ชื่อเศร้าๆ No Pain No Gain ไม่เจ็บไม่จำ
แรงบันดาลใจในการทำมาจากรักที่ไม่สมหวังค่ะ

กับในส่วนที่เราไปเรียนทำขนมมาค่ะ

พอธีมมันได้ปุ๊บเนี่ยพวกขนมต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้ใช่ไหมคะ
ว่าอันนี้สามารถขึ้นรูปเป็นแบบนั้นได้
อันนี้สามารถที่จะขึ้นรูปเป็นแบบนี้ได้
มีอีกหลากหลายเมนูละลานตากันเลยทีเดียว
ไอเดียออกแนวมาจากอีกมิติ
ทั้งเจ้าผีน้อยเจ้าค้างคาว
พนักงานต้อนรับก็มาจากโลกแห่งเวทมนต์เหมือนกันค่ะ
นอกจากจุดเด่นของบรรยากาศทางร้านแล้วนะคะ
ที่ทางร้านนะคะได้พิถีพิถันในการเลือก

เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ชิมชา
ที่มีรสชาติที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ใบชาต้องแช่น้ำร้อนสักห้านาที
จนกว่านาฬิกาทรายจะหมดรอบถึงจะได้รสชาติชาที่ดีที่สุด
ทางร้านได้อิมพอร์ตมาจากอินเดียศรีลังกาและญี่ปุ่น
เพื่อให้ลูกค้าได้ริมรสชาติชาที่กลมกล่อมหอมชื่นใจค่ะ
มาร้านแม่หมดทั้งทีขอร่ายมนต์นิดนึงนะคะ
อิ่มกับขนมหวานสูตรกอดองเบลอแล้ว
พร้อมกับแชะภาพตามใจปรารถนา
ใครอยากนั่งร้านคาเฟ่ที่มีสตอรี่ในบรรยากาศสุดไพรเวทแบบนี้นะคะ
เปิดเสิร์ฟความพรีเมียมทุกวันในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
จิราพรเครือสงฆ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็ดีนะ แต่ถ้า private มาก ๆ แล้วไปกลางคืนก็ก็ดูจะขนลุกอยู่เหมือน
เพราะว่าดูแต่ละเมนูนี่แหมถ้าใครกลัวก็กลัวเลยเหมือนกัน